ประเด็นการเสียชีวิตของผู้กองวัชรินนะครับซึ่งถูกคนร้ายขับรถตามประกบยิงจนเสียชีวิตนั้น
ก็ล่าสุดนะฮะทนายซึ่งเป็นคนคุยคนสุดท้ายในปลายสายของผู้กองนั้น
ก็บอกว่ารู้แล้วว่าน่าจะเป็นใครที่เป็นคนก่อเหตุ
เพราะว่าผู้กองนั้นค่อนข้างจะมีคู่กรณีเยอะพอสมควร
คือวันที่เกิดเหตุขณะที่ผู้กองอยู่ในรถ
แล้วก็ทำให้มีคนร้ายเนี่ยตามเข้าไปประกบยิงจนเสียชีวิตนะครับ

เป็นพิธีรดน้ำศพของร้อยตำรวจเอกวัชรินเบนจทศวรรษนะฮะ
ที่ วัดนะฮะวัดโรงวาดนะฮะอำเภอเมืองสงขราครับ
ซึ่งถูกคนร้ายรอบยิงเสียชีวิตตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา
มีพลตำรวจตรีจิมรวัตรอุดมสุดนะฮะ

อนะฮะแล้วก็คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการดำเนินคดีต่างเนี่ย

บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ญาติรวมไปถึงผู้ที่ทราบเหตุการณ์ต่างเชื่อว่าเหตุการณ์เนี่ยสาเหตุนั้นเนี่ยน่าจะมาจากความขัดแย้งกับตำรวจ
ซึ่งมีคดีความอยู่หลายคดี แล้วก็ต้องการให้จับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดด้วย
ทางด้านว่าที่ร้อยตีชัชวานบำรุงวงทนายความซึ่งอยู่ในกลุ่มทนายใจดีแล้วก็เป็นคนสุดท้ายที่คุยโทรศัพท์อยู่กันกับผู้กองวัชรินทร์ขณะที่โดนยิง
ก็บอกว่า วันที่เกิดเหตุกำลังคุยกันอยู่เพื่อตักเตือนเรื่องที่เขาไปไลฟ์สด เพื่อไม่ให้หมิ่นศาล
เอาไปฟังเสียงของทนายความคนนี้นะครับ
ด้านของว่าที่ร้อยตรีชัชวาลยังบอกว่าประเด็นหลักที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการสังหารนะฮะก็น่าจะได้มีการให้ข้อมูลกับชุดสืบสวนไปหมดแล้วส่วนคดีที่ผู้กองวัชรินทร์ได้ขอความช่วยเหลือไปยังกลุ่มทนายใจดีมีอยู่สามคดีคือหนึ่ง คดีตำรวจสภ.หาดใหญ่ที่ไปตรวจปัสสาวะแล้วก็ยัดข้อหาผู้นำศาสนา สองคือคดีตำรวจทางหลวงไปยิงรถของหญิงสาวที่อำเภอส
และสุดท้ายก็เป็นคดีเก็บสวยของตำรวจนะครับ
ซึ่งทั้งสามคดีนั้นอยู่ในชั้นศาลหมดแล้ว
แต่ส่วนตัวเนี่ยผู้กองเองก็มีคู่กรณีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
และก่อนที่จะเสียชีวิตนะฮะผู้กองก็ได้ไปทำพินัยกรรมเอาไว้
เพราะรู้ตัวว่าถูกปองร้าย
เพราะว่าก้าวมาอยู่จุดนี้สักวันก็ต้องถูกทำร้าย
ก็เลยมีการทำพินัยกรรมเตรียมไว้ล่วงหน้า
ขณะที่พี่สาวทั้งสองคนของผู้กองวัชรินเอง
บอกว่ายังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม

พร้อมเรียกร้องให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวทอดีต
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปช่วยดูแลคดีนี้ให้หน่อยนะครับ